ว่ากันว่าภูลังกาเป็นดินแดนพิสูจน์ความกล้าของพระแกร่ง
มีเรื่องเล่าเมื่อราวพศ
จากพระอาจารย์วังทิติสาโร ผู้มีชื่อเสียงในหมู่นักปฏิบัติธรรมกรรมฐานที่บรรลุขั้นสูง
และมักจะได้พบเจอกับบททดสอบจิตใจอยู่หลายครั้ง ระหว่างปฏิบัติธรรมบนภูลังกา
ทั้งต้องเผชิญกับสิงสาราสัตว์ ภูตพรหมเทวดา
และยังมีตำนานบทหนึ่งเล่าว่าท่านสามารถสื่อสารกับพญานาคได้
มักจะมีงูใหญ่ขนาดเท่าต้นเทียนพรรษา ลำคอแผ่สีแดง
เลื้อยเข้ามาหาพระอาจารย์วังในถ้ำอยู่เป็นประจำจนสามเณรทั้งหลายหวาดกลัว
แต่ท่านได้บอกว่านั่นคือนาคพิภพ เป็นสัตว์ประเสริฐศักดิ์สิทธิ์และเป็นมิตรกับพระสงฆ์
ทั้งยังเป็นผู้รักษาพระพุทธศาสนาจึงไม่ทำอันตรายใดๆ
ท่านเคยกล่าวว่า คืนหนึ่งท่านนั่งสมาธิและเกิดนิมิต พญานาค
มาขอส่วนบุญเพื่ออยากจะไปเกิด
เช้ามาท่านก็บอกให้เณรให้เด็กวัดที่อยู่กับท่าน
นึ่งข้าวใส่บาตรท่านท่านก็จะบิณฑบาตอยู่ที่ถ้ำไซมงคลนั่นแหละรุ่ง
พอล่วงเข้าคืนอีกวันใหม่ พญานาคก็มาเข้าสมาธิบอกว่าเขาได้รับส่วนบุญแล้ว